ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายนะฮะ แน่นอนว่าช่วงเทศกาลปีใหม่เนี่ยปกติเนี่ยเดินทางกันคับคั่งนะครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะครับอยู่ที่สถานีขนส่งหมอชิดคุณปิยชาติคงถิ่นบอกว่าปีนี้เนี่ยดูบรรยากาศเงียบเหงาหน่อย นะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะบรรยากาศของเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า รอบใหม่ก็ไค่ะ ค่ะ ด้ติดตามรายงานสดจากคุณปิยชาติครับ
ต้องยอมรับนะครับว่าบรรยากาศเดินทางกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับที่สถานีขนส่งมอชิดสองนะครับบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงากว่าทุกปีนะครับทางบขสเองก็บอกนะครับว่าอาจจะเป็นเพราะการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่หรือเปล่านะครับทำให้ประชาชนเองก็กังวลหรือเลือกที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะครับหรือเลือก
ตัวล่วงหน้าไว้แล้วนะครับแต่สิ่งที่แตกต่างไปจากทุกปีแน่นอนครับก็คือมีการระบาดของโควิด สิบ
ก็เลยต้องป้องกันตัวมากขึ้นและที่สำคัญต้องเดินทางร่วมกับผู้อื่นหลายคนนะครับ
ก็อาจจะสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดการแพร่ระบาดหรือติดเชื้อได้หากมีผู้ที่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยงมาครับ ก็ ล้างมือ ทาเจลแอลกอฮอล์แล้วก็ ใส่แมสเพราะว่าอยู่ที่บริษัทก็ใส่แมสตลอดค่ะปีนี้บางตา
เรายังได้คุยกับคนขับแท็กซี่รับส่งผู้โดยสารนะครับก็บอกว่า
บรรยากาศการเดินทางกับภูมิลำเนาเงียบเหงาปกติแล้ว
ช่วงนี้นะครับจะเป็นช่วงที่ทำเงินแล้วก็รายได้จะค่อนข้างมาก
นะครับแต่พอมาปีนี้ครับรายได้ลดลงกว่าครึ่งหนึ่งครับ

วันนี้ได้ตังค์สี่ห้าร้อยเองวันนี้ แย่
ทางบคศให้ข้อมูลนะครับว่าเมื่อวานนี้มีประชาชนเดินทางกลับภูมิลำเนา
ประมาณ ห้าหมื่นสองพันสามสิบสอง คนนะครับน้อยกว่าที่คาดการไว้ถึง เจ็ดหมื่น ถึง แปดหมื่น คนนะครับ
ส่วนวันนี้คาดว่าจะมีผู้โดยสารเดินทางกลับภูมิลำเนามากที่สุด เก้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน คนนะครับ
ก็ได้เตรียมรถไว้ ห้าพันถึงหกพัน เที่ยว
รองรับผู้โดยสารได้ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น คน
แต่คาดว่าประชาชนนั้นค่อนข้างน้อยนะครับ

ประชาชนลดลงกว่าร้อยละสามสิบ
เมื่อเทียบกับเทศกาลปีใหม่ของทุกปีนะครับ
ว่าประชาชนเองอาจจะเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว
ส่วนที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสาร

เรื่องของป้องกัน การแพร่ระบาดนะครับ
ซักประวัติผู้ที่เดินทางไปในพื้นที่เสี่ยง
พร้อมทั้งแจกหน้ากากอนามัยเจลล้างมือ

เราได้มีโอกาสได้ไปคุยกับทางผู้จำหน่ายตั๋วนะครับ
ในหลายจังหวัดก็พบว่าโดยเฉพาะจังหวัด สี่สิบแปด จังหวัด

ประชาชนที่เดินทางไปในจังหวัดนั้นค่อนข้างน้อยนะครับ
ซึ่งก็คิดว่าปีนี้ประชาชนเอง
อาจจะมาใช้บริการที่สถานีขนส่งหมอชิดน้อยลงครับ
นี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดที่สถานีขนส่งหมอชิด
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ